สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ อุ้ยตายแล้วเยอะจริงๆด้วยค่ะ
ที่ศีรษะของคุณนั้น ตัวหนวดหรือเปล่าวันนี้ลูก โกนสิแม่สวยงามเรียบ
หน้าชาวบ้านก็เห็นหน่อยสวยไม่แต่กล้องนู้นกล้องนู้นหนูสวยกว่า
หล่อนมีก้อนของตัวเองฉันลืม ฉันลืม หนูค่ะหนูหนูเอง อันนี้มานั่งแทนพ่อหนุ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปนั่งที่ตัวเอง
ต้องฟังข่าวนี้นะลูกพรุ่งนี้รัฐบาลเขาเตือนว่าโอเคหนึ่งอย่าถ่ายคลิปนะ
คลิปอะไรแม่ คลิปอะไรอะ ฮะ คลิปกิจกรรมเข้าจังหวะ เขาขอเลยว่าขอร้องว่าอยากถ่ายคลิปกิจกรรมเข้าจังหวะ เต้นเหรอคะ
แล้วอย่างที่สองแองจี้หนูต้องจำไว้นะลูก ต้องใช้ถุงยางในการป้องกันโรคลูก อะไรคะแม่
อ้าวมันก็หนูจะใช้ทำไมหนูไม่เคยมีอะไรกับใครคุณแม่หนูรักษาพรหมจรรย์น่ะ
ไหนอะเธออะหนูขาภัยวาเลนไทน์วันนี้รัฐบาลก็ออกมาเตือนว่ายังไงลูก
เขาเตือนหลายอย่างเลยอย่างที่พี่มดบอกไปสองอย่างนั้นเขาก็เตือนว่าแบบเออคนมีความรักก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วย

แต่หลักแล้วที่เขาออกมาเตือนกันก็คือว่า
รักได้แต่ไม่ต้องโอน

ก็จะมีแบบว่า หลอกให้รักแล้วก็ให้โอนเงินหลอกให้รัก
หรือว่าหลอกให้รักแล้วก็ให้ลงทุนแบบนี้ค่ะ
ก็เลยเตือนบอกว่าเออพวกโรแมนสแกมเนี่ยมันยังมีเยอะอยู่

เพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นเหยื่อนะ

พรุ่งนี้วันแห่งความรักทุกคนก็จะอ่อนไหวเป็นพิเศษ
เพราะว่ามันเป็นวันที่หลายคนบอกว่าเป็นวันที่รอคอย
เป็นวันที่มีความหมายอะไรแบบนี้ค่ะ

แล้วมันก็ใช้ช่องทางทางโซเชียลนี่แหละ
ในการที่จะเหมือนกับ หลอกลวงหรือว่าหาผลประโยชน์
บางคนบอกว่าอยากได้แค่เงินประสงค์แค่ทรัพย์

อาจจะเลยเถิดถึงขั้นทำร้ายร่างกายกักขังนวงเหนียวอะไรอย่างนี้
เพราะเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยมันรักจากออนไลน์ ใช่ค่ะ
ว่าอะไร romance scam นั่นแหละ คนเราทุกวันแปลก มันรักจากออนไลน์จริง Romance scam ใช่ค่ะอืมจ
โดนหลอกก็จากออนไลน์รับก็จากออนไลน์
เดี๋ยวนี้มันมันเจอกันได้ทางนี้ไงพี่มดคือตั้งแต่โควิดอะ
คนก็คนก็เข้าไปอยู่ในออนไลน์เยอะกว่าเพราะว่ามันออกมาเจอกันในชีวิตจริงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ต่างบ้างล่ะก็เจอกันทางออนไลน์เขาก็เลยฝากเตือนว่าเนี่ย
ภาพลับเฉพาะโป๊เปื่อยวีดีโออะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องส่งให้เขา
หรือว่าเลขบัตรประชาชนหรือว่าข้อมูลสำคัญสำคัญข้อมูลส่วนตัวก็ไม่ต้องส่งให้เขา
เงินเก็บเอาไว้ ไม่ต้องโอนให้เขา
เอาไว้เจอกันก่อนแล้วไปกินข้าวกันแล้วอยากจะเลี้ยงข้าวเขาอย่างนั้นได้
แต่ไม่ต้องเป็นแบบว่าอ้าวรักมากโอนมากอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวมันจะเข้าอีหลอปหลายคนที่เคยเป็นข่าวอะไรอย่างนี้

ทุกวันนี้ถึงจะมีเคสสตาร์ดี้ให้ดูมากมายแต่ก็ยังมีเคสมาเรื่อยคุณแม่

ความหลงแล้วทุกวันนี้ความรักคือการให้
เมื่อก่อนเด็กก็บอกให้อ่านหนังสือเยอะเราไม่ค่อยอ่าน
แต่เราชอบอ่านอีกข้อความเหล่านี้
ทำอะไรอยู่อะแค่เขาส่งมาทำอะไรอยู่เราเคิมนะ
อันนี้คือหมายถึงพี่มดใช่ไหมเคิร์มไหม

พี่มดทำอะไรอยู่คะอย่างนี้
ส่วนมากคุณแม่เขาจะเป็นข้อความแต่หนักขวา
คือคุยกับเขาฝ่ายเดียวเขานานเขาตอบทีไง

เป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าเขาบอกว่าอย่าโทษพื้นดวงอย่างเดียวลูกโทษพื้นหน้าด้วยว่ะ
โทษสังขารและพื้นหน้า

พื้นดวงก็ส่วนหนึ่งแม่แต่ส่วนนี้ก็คือเราต้องอยู่กับตัวเอง

นั่นคือคำถามที่แบบกระเทยมักจะตั้งคำถามกันว่าพวกเราเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า

มีเพื่อนเก้งกวางกระเทยฝากมาถามว่า

โอ๊ยเรื่องความรักผัวแล้วสิ

ที่ไหนที่ปังอะ

เตรียมปักเดี๋ยวเตรียมเล่าให้ฟัง สักนิดสักนิด
เพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

เอาแค่เดือนมกราคมเดือนที่แล้วเดือนเดียวนะคะ

ศูนย์รับแจ้งความออนไลน์บอกว่ามีคดีเกี่ยวกับการ
หลอกให้รักสูงถึงสี่ร้อยสามคดีในเดือนที่แล้วทั้งเดือน

แบ่งเป็นคดีหลอกให้รักแล้วโอนเงินหนึ่งร้อยหกสิบแปดเรื่อง
หลอกให้รักแล้วลงทุน สองร้อยสามสิบห้า เรื่อง
รวมแล้ว สี่ร้อยสาม คดีมูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะคะ เดือนเดียวนะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไอ้พวก romance scam เนี่ยมันจะใช้เทคนิคทางจิตวิทยา
หลอกพัฒนาความสัมพันธ์ พูดคำหวานจีบกัน เพื่อให้เราแบบว่าหลงให้เรารัก
ให้เราเชื่อแบบเชื่อใจแล้วสุดท้ายก็หลอกเราแบบนั้นนะคะ
หลอกให้กดลิงก์หลอกให้โอนเงินหลอกให้ลงทุนหลอกให้ส่งภาพแล้วแบล็คเมย์อย่างนี้
ล่าสุดว่าที่ดรคนหนึ่งเพิ่งโดนไปเองที่อุดร เออที่วิดีโอคอลกันแล้วเป็นแบบ เนาะ
ตัวผู้หญิงอะผู้หญิงก็คือเหมือนแบบแก้ผ้าเลยอะแล้วก็ถ่ายแล้วบอกว่า
พี่ก็ถอดด้วยสิแล้วแลกกันดูอะไรอย่างเงี้ยพอดีเขาบอกเขาเข้าห้องน้ำอยู่
เขาก็เลยเขาบอกเขาเป็นลูกผู้ชายเขาก็เลยให้ดูแต่ให้ดูแป๊บเดียวหนึ่งนาที
แค่หนึ่งทีมันก็แคปทันแล้วไหมอะ เออแต่เขาอัดเขา record ไว้เลย
ไม่ใช่แค่แคปภาพนิ่งนะ record เป็นวีดีโอไว้เลย
ส่งมาแบล็คเมย์อะให้โอนห้าหมื่นอะแล้วขู่ว่าถ้าไม่โอนอะ
จะส่งคลิปเนี้ยให้เพื่อนคนอื่นในเฟซบุ๊กเขาก็ไม่ยอมโอนนะอืม
ส่งจริงเพื่อนประมาณสองสามคนได้คลิปนี้ของเขาไป
แต่เขาพูดว่าไงรู้ป่ะคะเขาบอกว่าชื่อเสียงเสียไปมันสร้างใหม่ได้
แต่เงินเสียไปแล้วมันหาใหม่ยากเขาก็เลยไม่โอน
แต่เขาก็โดนแบล็กเมย์ไปแล้ว ก็เลยฝากเตือนไว้ว่าแบบเออคลิปเคิบรูปเลิฟอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปถ่ายเลยนะคะแล้วก็ใช่สมมุติว่าอะการแสดงออกถึงความรักเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีใช่ไหมคะ
อืมไปกินข้าวกันบ้างไปเดทกันบ้างอะมันก็หมายรวมไปถึงบางทีอะ
เพศสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เนาะเขาก็เป็นห่วงกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
กรุณาใช้ถุงยางด้วยคือไม่ได้แค่ป้องกันแบบคุมกำเนิดอย่างเดียว

น้องในซิฟิลิสหรืออะไรใดๆต่างๆนานานะคะแล้วก็ ถุงยางอะให้ซื้อให้ซื้อที่มีเลขใบอนุญาตเครื่องมือแพทย์
หรือใบรับแจ้งรายการอย่างละเอียดไม่ใช่แบบว่าไปซื้อถุงยางเถื่อน

มันเถื่อนยังไงแม่ คือมันอาจจะเป็นของจริงแต่ไม่ไม่ได้ เออ ไม่รู้เก่งเพื่อนเพื่อนฉันชอบฝากแบบบางๆมาจากญี่ปุ่นเวลาไปญี่ปุ่นต้องไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่
คือแค่งงว่าซื้อที่มีเลขใบอนุญาตเครื่องมือแพทย์แปล

เป็นคล้ายเหมือนตอนนั้นเหมือนพวกไอ้นั่นไง
ที่จริงที่จริงคือใช้ได้แหละแต่คือเขาไม่ได้จดทะเบียนหรืออะไรอย่างนี้ไง
พี่ว่าไงรู้ป่ะอย่าไปตื่นเต้นเยอะ

สำหรับมันก็ต้องป้องกันทุกวันไม่ใช่วันวาเลนไทยจะท้องได้วันเดียว

ต้องป้องกันทุกวันถ้าถ้าจะมีทุกวันนะก็ป้องกันทุกวันเนาะ
แล้วก็ไม่ได้ป้องกันแค่ท้องแต่ก็คือโรคโรคภัย ต่าง ใช่โรคที่เกี่ยวกับ
ที่เกิดจากเพศสัมพันธ์แล้วก็เขาบอกว่าตำรวจฝากมานะคะ
ใครที่คิดว่าเอ๊ะฉันกำลังตกเป็นเหยื่อโรแมนสแกมหรือเปล่า
แบบนี้เข้าข่ายไหมอยากมีคนปรึกษาอยากถามจังเลย
โทรไปได้ที่สายด่วนบชสอทหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ
หรือแจ้งความใครตกเป็นเหยื่อแล้วแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ก็ได้นะคะ
และที่สำคัญเว็บนี้อยากให้ทุกคนจำไว้ทุกคนตั้งใจฟังค่ะ
สำหรับเข้าไปอัปเดตกลงว่าเดี๋ยวนี้
มิจฉาชีพมันโกงมาในรูปแบบไหนบ้างแล้ว
เขาถามโหนกระแสสิ นะมามาโอ้ไม่ต้องแอป ปูนี้ละมา
เข้ามา ถุงยางเถื่อนเป็นยังไงมิ้นถาม ถุงยางเถื่อน ไม่
เนี่ยนะฮะ ใส่ก่อนผ่อนที่หลัง เห็นไหม โอ้เก่งมาก คืออะไรคะ ใส่ก่อนผ่อนที่หลัง
เป็นลักษณะเหมือนนี่นะนี่นี่ผมทักไปแล้วนะเมื่อกี้นะผมบอกก่อนแล้วนะ
ใส่ก่อนผ่อนที่หลังทองอะเหรอ เนี่ยนะคือดาวทอง นะฮะดาวทองเสร็จแล้วเนี่ย
พอดาวน์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือ เหมือนกับว่าจะมีการผ่อนทองกัน
พอจ่ายดาวไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่า ไม่ยอมส่งทองมาให้แล้วก็จะบล็อกเลย
นะอันนี้คือ ต้องระวังให้ดีนะอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ทุกคนเจออย่างนี้บ่อย
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมติดต่อเข้าไปนี่เห็นไหม อ่านี่นะ สวัสดีครับ
รบกวนสอบถามฮะพอจะคุยได้ไหมครับค่ะพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ
พอดีว่าลูกพี่ลูกน้องเขาเพาะดาวดาวทองไปนะฮะแล้วเราไม่ยอมส่งทองให้เขา
แล้วบล็อกเข้าไปเลยพี่อยากให้คืนเงินเขาช่วยจัดการให้ทีได้ไหมครับ
พี่ก็ส่งข้อความต่างนานาที่คนที่พี่รู้จักเนี่ยนะ
คนนี้ฮะเชื่อพี่นะคืนเงินเข้าไปนะครับ เชื่อพี่นะคืน
บล็อกเลยว่ะเออเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งนะฮะ
โรแมนสแกม ไม่รู้ความโลภสแกมของเรามันมีหรือว่าผ่อนทองอะ
อันนี้นะอันนี้นะดูไว้เลยนะอะผมปิดหน้าไว้นี่ก่อน
ผมไม่รู้ว่าอันนี้เขาเอาเอารูปใครมาหรือเปล่าแต่อันนี้
ชื่อชื่อชื่อใส่ก่อนผ่อนทีหลังเนอะ อันไหนวะเดี๋ยวก่อนปิดอันนี้อะ
อ่าเนี่ยอันนี้เขาเขาเขาไต่ก่อนผ่อนที่หลังเนี่ยนะ
รูปนี้บอกก่อนไม่รู้ว่ารูปจริงหรือรูปปลอมนะคะอาจจะเป็นรูปแอป
อันนี้ต้องบอกก่อนนะเขาอาจจะไปแอปเขาไปแคปที่ไหนมา
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ก็คือ เพจเนี้ย ใส่ก่อนผ่อนที่หลังเนี่ยนะฮะ
คือหลายคนที่แบบว่าจ่ายเงินไปแล้วเพื่อที่จะไปผ่อนทอง
สมมุติว่ามดดำเป็นไอ้เพจนี้ใช่ไหมพี่อยากผ่อนทอง
พี่ก็ต้องจ่ายเงินดาวน์ไปก่อน ถ่าย รูปบัตรประชาชนถ่ายอะไรส่งมาให้เขาอืม เงินดาว
แล้วก็จ่ายเงินไปอะจะเอากี่บาทอะสมมุติว่าจะเอาห้าบาทสิบบาทสามบาท
ก็ดาวไปก่อนสี่หมื่นที่เหลือผ่อนเอาปรากฏผมได้เงินทอง
พอได้สี่หมื่นไปเสร็จปุ๊บมันบล็อกเลยอืมต้องระวังนะฮะ มันไม่มีไหม
ดาวทองมีเหรอ เมื่อกี้พี่ส่งไปหาเขาแล้วนะคุยเขาแล้วเตือนเขาแล้วนะ
ว่าอย่างนี้เขาปรากฏเขาเขาบอกพี่พี่ก็เลย พูดให้ฟังว่าเป็นแบบนี้
มีคนเสียหายเยอะไหมอะคุณพูดไปอีกนาที เยอะเยอะเยอะ
มีคนเสียหายหลายคนทีเดียวนะครับแล้วก็ คือเขาเสียหายกันขนาดไหน
หลายคนหลายคนนะฮะก็คืออย่างคนที่ผมรู้จักเนี่ยนะ
ก็เสียหายไปประมาณสี่หมื่นกว่าบาท เอาทองเนี่ยสามบาท
ทำไมเขาถึงเชื่อเธออืมไม่แต่เดี๋ยวนี้มันมินว่ามันคือ
เหมือนกับพวกแชร์ลูกโซ่อะถูกต้องไหม บางทีก็ลงภาพแบบ
เป็นผู้เสียหายอะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะจะให้ดู อ่า อ่า
เดี๋ยวดูแป๊บ อะดู ผู้เสียหายสักนิดนึง เนี่ยก็ จะเป็นอ่าผู้เสียหายก็จะประมาณแบบนี้
เนี่ยก็เป็นแบบพวกเนี้ย เนี่ยอะก็เลื่อนเนี่ยดูดิ
ก็จะมีคนเนี่ยเสียหายก็จะส่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย
ว่าใครเสียหายอะไรกันบ้างเขาอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยต่างนานา
เขาทำเป็นกรุ๊ปแล้วตอนนี้ ใช่ทำเป็นกรุ๊ปทำอะไรมีผู้เสียหายหลายคนนะฮะ
ระวังนะครับใส่ก่อนผ่อนที่หลังนะฮะ ก็เหมือนเมื่อก่อนทองถูกกว่าราคาล้านอย่างเงี้ย
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าทองมันมีราคากลางถูกต้องไหมฮะใช่
เหมือนกับตามเฟซบุ๊คอย่างนี้เราซื้อทองที่เนี่ยจะถูกกว่ากัน
โอ้โหบาทละหมื่นสองหมื่นถูกกันบาทมันเป็นไปไม่ได้ถ้าอย่างนั้นถ้ามีอย่างนั้นจริง
นี่ไงคนเข้าไปดูเขาบอกว่าเพจยังเปิดอยู่นะครับพี่หนุ่มตอนนี้ ใช่เพจยังเปิดอยู่แล้วก็ยังหลอกอยู่
จริงเหรอ อ่ายังทำอยู่ เนี่ยนะ อืม ขึ้นมาหน้าเฟซบ่อยมากค่ะขวัญทอง
แปลว่ายิงแอด เขาก็ยิง ad ด้วยถูกต้องไหม ก็ดูกันเนี่ยก็ก็เอาง่ายๆดีกว่า
พี่ทักไปเนี่ยแล้วเป็นแบบเนี้ยเนี่ยดูดิเนี่ยให้คืนเงินเขานะ
พี่เอาหลักฐานก๊อฟส่งไปเนี่ยแล้วตอบมาแบบนี้พี่ก็บอกไปเนี้ยชื่อบล็อกละ
บล็อกสิ บล็อกนะ ตอนแรกก็ส่งไปเนี่ยก็เห็นไหม
บอกวิธีการของเขานะ นี่นะรบกวนสอบถามนะครับ
ขั้นตอนการผ่อนทองหนึ่งลูกค้าใหม่ขั้นตอนแรกทำการเบิกบัญชี
ทำเอกสารการผ่อนทองโอนวางดาวทำเอกสารผ่อนกับทางเรา
ก็คือได้ตกลงกันแล้วว่าจะเริ่มทำการผ่อน
หลังจากลูกค้าวางดาวแล้วทางเราจะทำเอกสารสัญญาผ่อนให้ทันทีค่ะ
นั่นคือวางดาวก่อนถูกไหมฮะจ่าย เงินก่อนนะ อืม
สองลูกค้าแจ้งเอกสารข้อมูลชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาเพื่อใช้ในการจัดส่งของให้ลูกค้า
เมื่อลูกค้าวางดาวเปิดบัญชีกับทางเราแล้วเนี่ยใบเอกสารต่างๆนานา
เราจะส่ง อี เอ็ม เอส แล้วก็ใบผ่อนทองออนไลน์เนี่ยให้ทันทีภายใน หนึ่งถึงสามวันนะฮะอืม
สุดท้ายนี้น่ากลัวมากคือถ่ายบัตรประชาชนจริงถ่ายให้ชัดชัด นั่นไง
นะฮะชื่อนามสกุลที่อยู่ปัจจุบันนะตอจรหัสไปรษณีย์
เบอร์โทรติดต่อรูปถ่ายของตัวเองที่ถ่ายคู่กับบัตรประชาชน
เขานอกจากเอาเงินคุณแล้วเขาจะเอาข้อมูลคุณเนี่ยไปทำอย่างอื่นด้วย
นะฮะเพราะว่าคุณถ่ายคู่กับบัตรแบบนี้เขาก็จะมีการเอาไปใช้

พรุ่งนี้วันวันวาเลนไทน์เทศกาลแห่งความรักหลายคนก็คงจะไปฉลองกันนะฮะ ค่ะ

แต่เราเองคนไร้คู่จะทำอะไรอะ ไปมูให้มีคู่
อ่า เขาไปที่นี่กันนี่อะไรนะคะ
พระตรีมุรติหนูหนูพี่ถวายดอกไม้ไปสุด
มีแฟนก็ไหว้พ่อไหว้แม่ก็ได้ก็เป็นความรักเหมือนกันไง

วาเลนไทน์ก็ไม่ได้จำเป็นไงจะต้องแบบเป็น แฟนอย่างเดียว
เป็นความวันแห่งความรักวันแห่งความรักจะรักใครเราก็ให้ก็ได้
แล้วพี่มดจะไปต่อยังไงอะทีเนี้ย โยนมาขนาดเนี้ย

แต่ถ้าสมมุติวันนี้คุณยังมีความหวังที่จะมีคู่และการมูต้องอยู่คู่กับเรา
ที่เขาไปถวายกันอะจริงแล้ว ตรงนั้น
ที่เมื่อก่อนเขาเรียกพระตรีใช่ไหมแองจี้แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ เขาเปลี่ยนไปแล้วว่าเป็นพระสถานศิวะ
เนื่องจากเมื่อก่อนเนี้ยคนคิดว่าองค์นี้คือพระตรีมูรติ
ใช่ ใช่ ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เครื่องพระสถาศิวะเนี่ย
คนก็ไปถวายดอกไม้กันมานานแล้ว เพราะตั้งแต่เมื่อก่อนใช่ค่ะ

ดอกไม้สีแดงเป็นแบบว่าโอ้โหเป็นกองทัพดอกไม้
เอาละก็เหมือนกันเขาบอกถ้าคุณอยากจะมีคู่เนี่ย
ก็ลองดูนะให้ไปถวายอะไรเน้นเป็นสีแดง นะฮะอืม
อย่างที่สองสารเท้ามหาพรมก็อยู่ตรงข้ามกันนั่นแหละ ค่ะ
เขาบอกว่าเอาง่ายถ้าคุณอยากจะไปได้คุเหรอ

เขาบอกว่าให้ไปถวายผลไม้ที่ไม่ปอกเปลือกนะ
แล้วก็พวงมาลัยดาวเรือง ห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาด
ผลไม้ที่ไม่ปอกเปลือกหมายถึงว่าถวายผลไม้โดยไม่ต้องปอกเปลือก

อย่างเช่นมะพร้าวกล้วยลูกที่ไม่ต้องปลอก อ๋อ ก็คือถวายไปเลยอะ
ไม่ใช่ไปไม่ใช่ผลไม้ ready to eat อะถูกต้องป่ะผลไม้ที่เราซื้อตลาด
แต่พระพรมจริงเขาไปขอการเริ่มต้นไม่ใช่เหรอ
ตัวเองเวลาขอเวลาจะเริ่มอะไรอย่างเงี้จะไปเริ่มที่ไปขอที่พระพรมไปขอความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้ว่าเขาขอความรักได้เหรอไม่รู้เหมือนกัน

เขาบอกเซ็นทรัลที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มี

น้ำอุ้ยทำไมอะ อ้าวไม่ไม่ พอถึงแล้วไงต่อ น้ำมะพร้าวแล้วก็ต้องไปหาดอกบัว
ก็ไปที่พระตรีมูรติอยู่หน้าเอ็มพายทาวเวอร์ พระตรีมูรติจริงๆคือองค์ไหนขอดูหน่อยฮะ

ก็ผลไม้พวงมาลัยดอกไม้ที่เป็นชื่อมงคลห้ามถวายของขาว

เขาก็บอกว่าให้ไปวัดแขกศรีลมน้ำแดงน้ำเปล่านั่นแหละ
แล้วก็อีกที่หนึ่งสารเจ้าแม่ประดู่ สารเจ้าแม่ประดู่เนี่ยอยู่ที่เยาวราช
ตามความเชื่อของคนแถวเยาวราชเนี่ยเขาจะบอกว่าเนี่ยไปขอเรื่องความรักกับเจ้าแม่ประดู่แล้วจะดี
เพราะว่าอย่างนั้น นะไปภาคอีอย่าเพิ่งเร่งเนาะค่อยๆไล่ไปเนาะหนุ่มเนาะ มีที่ไหนอีก
องค์นี้สวยเนอะองค์พระนอนที่วัดโพธาเตียน
เขาบอกถ้าไปหาที่องค์พระนอนเนี่ยก็ให้เอาดอกบัวสีชมพูไปถวาย
พร้อมกับทำบุญที่ตู้บริจาค แล้วก็มีอีกหนึ่งองค์คือหลวงพ่อเกศรวัดท่าพระ
เขาบอกให้เอาดอกไม้สดไปหรือพวงมาลัยดาวเรือง
อีกที่หนึ่งศาลแม่นาค วัดมหาบุตร ชุดไทยเอ่ยเครื่องประดับ เป็นตำนานแห่งความรัก ความรักนะ
เขาว่าอย่างนั้นเนาะคนสายสายโสดวันนี้ไทยรัฐเขาก็ได้รวมมาให้เราแล้ว
คนสายโสดสายมูอยากมีคู่ต้องไปนะเราก็สรุปให้คุณฟังแล้ว

นะฮะ นี่มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าทำไมคนพุทธถึงไปไหว้ขอคู่กับเทพของพราหมณ์ฮินดู ไปขอพระ
ในวันแห่งความรักของศาสนาคริสต์

ความจริงวันวาเลนไทยคือนักบุญวาเลนไทย
ใช่คือเหมือนกับเขาเป็นคนที่แบบมีความรักให้คนอื่นเยอะมาก
จนเขาตั้งให้มันวันนี้เป็นวันวาเลนไทย
เป็นวันแห่งความรักในการแบบให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คิวปิดอยู่ไหนลูกพี่จะไปขอพรจากคิวปิดดีกว่า
มีไหมเทพเจ้าคิวปิด คิวปิดเนี่ยเป็นของกรีกค่ะ

ส่วนใครจะดารงดาราที่เปิดเต็มไปหมด
ตุ๊กตาคิวปิดมันยิงความรักเนอะมันน่าจะดีกว่าไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ก็หลายคนบอกว่า
คนพุทธเคยไปขอที่วัดแล้วไม่เจอคู่เจอผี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

อย่าไปหลงเชื่อนะฮะ ฝากบอกญาติพี่น้องหรือว่ากระจายกระจายกันไป
แล้วสุดท้ายก็ตามลำบาก เอาจริงตามลำบาก ใช่

มีชื่ออ๋อใช่เพราะมันต้องมีบัญชีปลายทาง จริงค่ะ แต่เราก็ไม่รู้เป็นบัญชีม้าหรือเปล่าไง อ่า
นึกออกเขาอาจจะไปเอาบัญชีคนนู้นคนนี้มา

เฮียโตนะฮะก็เป็นที่เรียกว่าเป็นประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นในสังคม
หลายคนก็บอกว่าเหมือนละคร

คือจากกรณีที่เฮียโตนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ

เขาบอกว่าอย่างนี้เฮียโตบอกว่าตัวเองถูกลูกชายลูกสะพ้ายเนี่ยนะฮะ
กักขังนะครับแล้วก็กรอกยามานานกว่าสองปี
จัดฉากร้องต่อสารให้ตัวเขาเองเนี่ยนะฮะ
เป็นเหมือนบุคคลไร้ความสามารถ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการยักยอกยักย้ายทรัพย์สินไปกว่าหกสิบห้าล้านในเบื้องต้น
แต่จริงแล้วเนี่ยล่าสุดเฮียโตบอกว่าโดนไปมาเกือบร้อยร้อยกว่าล้าน
ค่ะใช่ เนี่ยนะครับคือหลังจากนั้นเนี่ย
โตบอกว่าหนีออกมาได้ก็มาทราบภายหลังว่าภรรยาของเขาเองเนี่ย
ซึ่งเป็นแม่ของลูกชายเนี่ยแหละฮะ เจ๊ติ๋มเนี่ยนะฮะ อืม
ฆ่าตัวตายแล้ว ซึ่งเฮียโตบอกเฮียโตไม่เชื่อ
เฮียโตไม่เชื่อว่าเมียตัวเองจะผูกคอตายเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่า
เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ ข้อพิรุธเจ๊ติ๋มผูกคอตายนะบอกว่าในห้องเนี่ยไม่ได้มีเชือกอะไรเลยนี่ค่ะ
ติ๋มลุกเดินแล้วไม่มีแรงถ้าผูกคอตายทำไมไม่แจ้งตำรวจ
แล้วก็รีบนำศพไปประกอบพิธีไม่แจ้งญาติฝั่งเฮียโตเลย
ก็คือในกรณีนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีทางกู้ภัยเนี่ยได้มีการเข้าไป
แล้วก็มีการเอาศพออกมานะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการแจ้งเฮียโตซึ่งเป็นสามีด้วย
ใช่ค่ะญาติฝั่งนั้นก็ไม่มีใครรู้เลย
เขาบอกว่าสวดอยู่สามวันคนไปร่วมงานแค่
แล้วก็ประกอบพิธีชาปนกิจเลย
นี่แหละครับก็คือมันทุกอย่างมันดูมีพิรุธไปหมดเลย
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเฮียโตเองเนี่ยก็ต้องไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ต้องทดสอบสภาพจิตใจด้วยเหมือนกันว่าค่ะ

แต่เฮียโตบอกว่าไม่ผมมายืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า

ผมเป็นแบบเป็นบุคคลที่แบบร้อยปกติร้อยเปอร์เซ็นต์

ล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวก็นำภาพขณะที่เจ้าที่กู้ภัยนะครับ
เข้าไปนำร่างของภรรยาเฮียโตคือเจ๊ติ๋มเนี่ยนะครับ
ภายในบ้านหลังหนึ่งนะฮะในตะบนบางแก้วอำเภอฉะเชิงเซา

เมื่อวันที่สิบสองมีนาคมปีหกห้าเฮียโตเนี่ยแจ้งบอกว่าภรรยานั้นผูกคอตายนะครับ
แล้วก็เมื่อเห็นภาพก็ได้ยืนยันว่าเป็นบ้านหลังเดียวกันนะครับ
ที่ตนเองกับภรรยานั้นถูกกักขังเอาไว้ด้วยวันเกิดเหตุ
ตนเองนั้นได้ยินเสียงภรรยาร้องเรียกให้ช่วยสามครั้ง

ทำกลางความสงสัยแล้วก็ทุกอย่างก็ต้องเงียบแล้วเก็บอารมณ์เอาไว้นะครับ

ทางฝั่งของพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคลทวิทย์
ท่านได้มีการเรียกประชุมด่วนชุดคลี่คลายคดีนะครับ
ก่อนจะเปิดเผยบอกว่าเดี๋ยวจะขอหมายศาลจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ

ก็คือบ้านพ่อแม่ของลูกสะพ้ายที่เป็นสถานที่กักขังทรมาน นะฮะ
ก็คือ สองนะครับก็คือบ้านพักของนายธวัชชัยลูกชาย
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่บ้านโพ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีรู้สึกจะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ

จริงบ้านของพ่อแม่ที่เป็นที่ทรมานเฮียโตกับเจ๊ติ๋มนะคะ
ที่ขังไว้สองปีแล้วขังเดี่ยวแยกกันด้วยอะ
ลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะแต่ว่าไม่เจอบ้านปิดเงียบ
เจอแค่รถป้ายแดงอยู่สองคันวันนี้ไป วันนี้ก็ไปอีก
วันนี้ไปอีกหลังหนึ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปเมื่อหลังเที่ยงนี่แหละ

ไปมาอีกจุดหนึ่งรู้สึกจะเป็นบ้านของของทางฝั่งของเมีย

คือเขาขังแยกกันแบบโหดมากเลยคือแบบไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวัน
ตีหน้าต่างปิดทุกอย่าง ให้กินให้อาบน้ำได้รู้สึกว่าเดือนละครั้งสิบห้านาที
ห้องน้ำเนี่ยคือเหมือนเป็นเก้าอี้อะค่ะแล้วเอาถุงดำใส่

แล้วก็มีแค่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กเอาไว้ยื่นอาหารกับน้ำ
แล้วเขาบอกว่าในอาหารอันนี้ที่เฮียโตเล่านะคะในอาหารก็
คือผสมเหมือนแบบยาสลบหมู

พูดจาไม่รู้เรื่องแขนขาตกอ่อนแรงอะไรอย่างนี้
ติ๋มนี่คือตอนที่แรกคือเหมือนกับว่า
ลืมตาไม่ได้คือนอนนิ่งลืมตาไม่ได้แต่รู้สึกตัวตลอดนะคะ
เพียงแต่แบบพูดไม่ได้ลืมตามไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ลองฟังเสียงเฮียโตหน่อย

ก็ต้องการเอาบ้านให้ติดคุกไปหมดเพราะเขาทำร้ายผมได้ขนาดนี้
ฆ่าเมียผมได้ ผมต้องการฟื้นคดีเมียผมตายยังไง

ผมยังไม่รู้เลยอยู่ห่างกันสิบเมตรอะ
เมียผมไปเผาอะ ใช่ไหม
แทนที่เมียผมตายมันจับผมแยกห้องธรรมดาอยู่กันสองคนนะ
อยู่ตั้งสองปีไม่ตายคุณแยกผมไม่ขังห้องขังใหม่
ใช่ไหมแค่สองวันก็ตายเลย ใช่ไหม
จะให้ผมทำไงผมก็ต้องสงสัยใช่ไหม
มันแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องเขาจ้องจะทำร้ายเมียผมแล้ว

เขาก็คุกยาแล้วคุกยาเข้ามาส่ง
จะกินไม่กิน แล้วแต่

ข้าวใส่มานี่แป๊บเดียวตั้งกระดำปีแล้ว
เราเรากินเราก็ต้องพยายามกินเขียไอ้เม็ดที่มันไม่ดำ

เราก็กินไอ้ข้าวที่เหลือกินเพื่อประทังชีวิตอะ
ปีพี่นึกว่าแบบอยู่ไม่ถึงไม่กี่อาทิตย์

ลูกชายไปตามกลับมาแล้วคราวนี้ก็เลยไม่ขังที่บ้านแล้ว
ไปขังบ้านพ่อแม่ลูกสะพ้ายใช่

ไว้ในบ้านของตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยหลานสาวเนี่ยหลานเนี่ยไปเจอพอไปเจอเสร็จก็พาตัวภรรยากับพาตัวเฮียโตเนี่ยไปที่โรงพยาบาล
หมอยังทันจะรักษาเลยตัวลูกชายปรากฏตัวแล้วบอกเลยว่า

ห้ามยุ่ง อะไรก็เอากลับบ้าน
หลังจากนั้นก็เลยเอาไปไว้ที่บ้านของทางฝั่งของพ่อแม่ลูกสะพ้ายนี่แหละ

แล้วเขาก็ขังแยกขังเดียว
ขังแยกก็ต้องตะโกนคุยกันผ่านไปผ่านมาแบบเนี้ย
เพื่อที่จะฮุบสมบัติกว่าร้อยล้าน

คือต้องการที่ทำให้เป็นเหมือนกับคนที่ไม่มี
ไร้สมรรถภาพบุคคลไร้สมรรถภาพความสามารถอะไร
บุคคลไร้ความสามารถเขาไปขออำนาจศาล
แต่ว่าในระยะนั้นน่ะก็มีการ เหมือนแบบมี การโอนเงิน แล้วแล้ว ศาลก็ พิจารณาให้
จากบัญชีของเฮียโตเนี่ยเข้าไปสู่บัญชีของตัวเอง ใช่

โอนทีละห้าแสนทีละล้านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเอาแค่สลิปโอนเนี่ยประมาณเจ็ดสิบกว่าล้าน

ขอมามั้งรู้สึกใช่ไหม หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ยมีการว่ามีการโอนเงินไปอย่างนี้อย่างนี้อะไร อืม
โอนจากแอปในมือถือเขาก็ไปขอหลักฐานมา แต่ปีสองปียังแบบว่ายังออกมาให้สัมภาษณ์ได้นี่ถือว่าดวงแข็ง
คือเหมือนเฮียโตบอกว่าแรกๆพอรู้ว่าแบบโดนยาแรกๆไม่รู้ว่าโดนยาแต่พอหลังๆพอเริ่มรู้อะค่ะเวลาเอาข้าวมา
คือเหมือนแรกแรกอะฉีดสลิงค์ใช่ไหมคะแล้วพอหลังขัดขืนใช่เขาก็เลยผสมข้าวมาให้กินแทน
ทีนี้พอเฮียโตรู้เขาก็เลยเหมือนแบบพอได้ข้าวมาปุ๊บเขารอก่อนรอดูว่าตรงไหนของข้าวมันเป็นสีดำ
เขาจะรู้ว่าตรงนั้นผสมยาแล้วเขาก็จะกินส่วนที่เป็นสีขาว
เขาจะกินอีกจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยก็คือหายไปแล้ว อืม ใช่ เนี่ย ดูสิ
ก็คือใช้ยาที่ใช้คือยาที่ใช้ในวางยาสลบสัตว์
เขาอะ เอ่อเงินเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
รู้เท่าที่เฮียโตบอกมาว่าโดนยักย้ายออกไป เท่านั้น
วัยแปดเดือนที่หายไปที่นครปฐมอะค่ะคือจนวันนี้ ก็ยัง
ยังไม่รู้ว่าน้องหายไปไหนยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาตัวน้องไปอะค่ะ
ซึ่งตอนนี้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เรียกในตำรวจระดับผู้กำกับการสอบสวนของจังหวัด
และผู้กำกับการสอบสวนในระดับสภแล้วก็ชุดสืบสวนที่ทำคดีน้องต่อ
มาสอบถามเกี่ยวกับความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ว่านิ่มไม่ได้แบบไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรในเรื่องนี้

ใช่ค่ะก็ก็ยังไม่เจอเลยแต่ว่าเบื้องต้นตำรวจเนี่ย
เขาก็บอกว่าไม่น่าจะตายเพราะว่าเขาก็พยายามใช้ทุกวิถีทาง
สุนัขดมกลิ่นก็ไม่เจอใช้โดรนบินตรวจจับความร้อนโดยรอบก็ไม่เจอ
คือมันจะต้องแบบเห็นพวกแบบอุณหภูมิเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ไม่มีก็เลยเชื่อว่าน้องน่าจะยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าใครเอาไป

แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้อะอย่างบ้านกกอกใครฆ่า

แต่เด็กทุกวันนี้เรายังมีความว่าเด็กยังมีลมหายใจอยู่เยอะ
ใช่คือหลายคนบอกว่าไม่อยากให้เหมือนเพราะว่า อยากให้น้องยังมีชีวิตอยู่
รธ โกรธ นิ่มมากอืม อันนี้คนซ้ายคือพ่อคนขวาคือแม่นะคะโกรธ ว่าหลานหายไปไหน
ซึ่งเบื้องต้นเรื่องนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ลงมาตามใช่ไหมคะ
โจ๊กก็บอกว่าในประเด็นเรื่องของการทำงานเนี่ย

มีแค่คนที่ขยันมากกว่ากันเท่านั้น

ตำรวจชุดคณะทำงานต้องขยันมากกว่านี้

คือตอนนี้มันก็มีประเด็นอย่างที่ทางมิ้นบอกกันแหละ
ว่าในครอบครัวก็มีประเด็นกันอยู่
รวมไปถึงคนในเป็นเป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่
ก็สงสัยบอกเอ๊ะเด็กมันจะหายไปได้ยังไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือตัวฝั่งของแม่
ก็บอกว่ามีคนเนี่ยมาอุ้มไป
แม่เนี่ยเผยอตาขึ้นมาแล้วเห็นสลึมสลือ

แต่ชาวบ้านก็บอกว่าพวกกูตื่นกันตั้งแต่เช้าแล้ว
ใส่บงใส่บาทกันทำเอาหงอาหารกันตอนเช้า

แล้วที่สำคัญข้างบ้านเนี่ยมันมี

คือถ้าเกิดว่ามีคนแปลกหน้าเดินไป
มันเห่าแน่นอนนี่คือไม่มี
ต้องเป็นคนที่แบบว่ามันคุ้นเคย

ประกอบกับตัวเด็กเองเนี่ยน้องต่อเองเนี่ย
ก็เป็นเด็กที่เหมือนกับ
ถ้าถ้าแบบคนที่ไม่คุ้นมือเนี่ยไม่ให้อุ้ม

ต้องเป็นคนคุ้นมือถึงจะยอมให้อุ้ม

มันจะมีคุณลุงท่านหนึ่งอยู่ในระแวกนั้นแหละ

ตอนแรกตัวแม่เองบอกว่าตื่นมา
บอกมองไปเนี่ยเหมือนกับมีคนเนี่ย

อุ้มไปเท่านั้นเสร็จคุณลุงคนนี้

เห็นคนนึงเนี่ยใส่เสื้อเหลืองเดินผ่านไปไม่รู้ยังไง

อันนี้ไม่ใช่คนนี้ ตัดทิ้งไปเลยอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ตัดทิ้งไปเลย

ซึ่งแม่ของพ่อของเด็กเขาบอกโอ้

เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์กันแปลกอะไรอย่างนี้

คือเขากำลังสงสัยอดีตคนรักของแม่

ก็บอกว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว

แต่ชาวบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องของสามีก็บอกว่า
ไม่หรอกกูยังเห็นมึงมากันอยู่เลย อืม

สักปุ๊บอุ้ยเลื้อยใหญ่เลยเลื้อยอยู่
กลางศาลเจ้าพ่อเลยอาจารย์ต้องเป่าหัวให้ไปดูภาพเหตุการณ์กันนะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลเจ้าพ่อนคราชที่ตำบลจันเสน
เนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นหมอดูเทวดา นะรวมถึงคนมาเลเซียเนี่ยเดินทางมากราบขอ
รเจ้าพ่อนคราชกันเนี่ยนะฮะโดยช่วงที่ผู้สื่อข่าวเนี่ย
กำลังบันทึกภาพอยู่คุณหนุ่ม ผู้ศรัทธาก็ต่อ
ทำให้อาจารย์แห้วเนี่ยเจิมหน้าผากเห็นไหมทองอยู่ตรงกลางกันอะ
โอ้นั่นไงเห็นไหมล่ะ มีผู้หญิงอยู่ด้านซ้ายเนี่ย
กำลังพนมมืออยู่สักพักสั่นสั่น สั่นปุ๊บเริ่มส่าย แล้วยังไง
สักพักเริ่มสายไปสายมาเหมือนการแหวกไหว้เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
จากนั้นก็หงายหลังลงไปพลิกเป็นนอนคว่ำเลื้อยคล้ายกับพญานาค
อาจารย์แห้วบอกมานี่มานี่เดี๋ยวจะปราบให้ นะฮะเดี๋ยวจะปราบให้นะครับ
อาจารย์แห้วเนี่ยก็เลยเอามือเนี่ยไปแตะที่ด้านหลังของผู้หญิงคนนั้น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

๐๔๖นั่นไง

เลื้อยปุ๊บเงยมาปุ๊บกุมารไก่ทองยืนอยู่

เขาว่าอย่างนั้นเนาะ
เราจะสรุปตัวเลขสักนิดนึงไหมแองจี้
ไหว เดี๋ยวกลับมาเบรกหน้า เดี๋ยวมาเบรกหน้าได้
ต้องบอกนิดนึงนะตอนนี้นะไอ้เพจนั้นเนี่ย ปิดคอมเมนต์แล้วนะ
ปิดคอมเมนต์นั้นแล้วก็ลบ ลบคนที่เข้าไปไปโพสต์ไปอะไรไว้นะฮะ
ตอนนี้ เนี่ยนะครับยังย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพจที่ชื่อว่าใส่ก่อนผ่อนที่หลังนี่นะครับนี่นะฮะ
เนี่ยนะครับ มีคนไปดาวทองนะครับเพื่อจะผ่อนต่อทองนะฮะ
ถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคือ
พอเขาได้เงินดาวทองไปแล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็เอาเงินไปเลยแล้วก็บล็อกเลยนะครับ
บอกว่าจะส่งทองไปให้เพื่อผ่อนก็ไม่ส่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง
หนำซ้ำนะครับขอบัตรประชาชนแบบชัดๆถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนต่างๆนาขอชื่อที่อยู่ประจำ
แล้วให้ส่งมาให้เขาอันตรายมากนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับ อืม
นะ เอาละเบรกเนาะ นะ เบรกครับเดี๋ยวกลับมา ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยมคิ้วของเราเราเลือกเอง มนรักปาท่อง
หนุ่ม มนรัก ไม่เขาให้เขาให้ บอกเองให้สรุปนึกก่อนตุรกีก่อน เอานี้ก่อน
คือวันนี้ครบรอบหนึ่งสัปดาห์พอดีสำหรับเหตุแผ่นดินไหวที่ตุรกีแล้วก็ซีเรียใช่ไหมคะ
แผ่นดินไหว เจ็ดจุดแปด aftershock เจ็ดจุดห้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมี aftershock เพิ่มมาอีกเป็นร้อยครั้งเลย
ตอนนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยทะลุสามหมื่นแล้วนะคะ
คร่าวอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ศพค่ะ
ตุรกีเนี่ยเจอผู้เสียชีวิตเพิ่มที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าศพ
ซีเรียเนี่ย สี่พันห้าร้อย กว่าศพนะคะ
ซึ่งถึงแม้ว่าจะผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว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

อะไรเกิดขึ้นแผ่นดินไหวทั่วเลยนะ

คือเหมือนพอแผ่นเปลือกโลกที่มันเป็น

พอแผ่นหนึ่งเคลื่อนอะบางทีมันเคลื่อนกันเป็นโดมิโนอะค่ะ

ประเด็นคือมันลึกแค่สี่กิโลเมตร
ซึ่งสี่กิโลเมตรถือว่าตื้นมาก

ถูกต้องไหมครับ จะมีรอยต่อ กาญจนบุรีเออเชียงใหม่ จะมีรอยต่อ ใช่ใช่เพราะว่าใช่

ที่ซึนามิบ้านเรานั่นคือที่อินโด ยังยังไม่เห็นนะคะ แต่เนี้ยล่าสุดนี่มีไหม ที่ไม่แน่ใจรู้สึกรอบๆเราจะมีหลายหลายประเทศเหมือนกันตอนเนี้ย
อืม อะโอเคนะครับ

โกเขาบอกดูดดื่มเหลือเกินนะฮะ
วัดดังลบบุรีครับคุณผู้ชมครับก็คือกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะฮะ
ขยี้ข่าวสอง เขาโพสต์แฉเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องเสื่อมเสียของพระสงฆ์นะครับ
เนี่ยฮะพร้อมกับเขียนข้อความระบุว่า มนรักปาท่องโก๋อ้อมกอดที่อบอุ่นของพระสงฆ์
สองรูปภายใต้วงแขนที่ความหวานขัดใจชาวพุทธก่อนถึงวาเลนไทน์
นี่นะเห็นไหมล่ะ นี่ ส่วนด้านพฤติกรรมเด็กอนุบาลก็รู้ว่ามันไม่ควรทำ คุยตายแล้ว
นี่วัดดังนะในจังหวัดลพบุรี เนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปสอบถามกับเจ้าอาวาสวัดเขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรีนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าเพิ่งจะทราบข่าวถึงพฤติกรรมของพระรูปดังกล่าวนะ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองโทรมาสอบถามซึ่งตนเองเนี่ยตอบกลับไปบอกว่า
พระรูปดังกล่าวได้เดินทางกลับไปแล้วแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าปัจจุบันเนี่ย
ท่านจำวัดอยู่ที่วัดไหนเพราะจากการตรวจสอบข้อมูลในการสมัครเข้ามาเป็นอาสาสมัคร
ช่วยงานเทศกาลขึ้นเขาวงพระจันทร์ ทางวัดตรวจสอบแค่ว่าพระแต่ละรูป
มีใบสุทธิและบัตรประจำตัวพระหรือเปล่า ด้านพระครูภัทรปัญญาวุฒิ
ท่านก็เป็นเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงที่จังหวัดลบบุรีก็บอกว่า
พระรูปที่เป็นประเด็นอยู่นี้เคยเป็นพระนิสิตเรียนอยู่ที่วัดสะพ
แต่ได้ออกจากวัดไปแล้วเนื่องจากมีปัญหากับพระในวัดเดียวกัน
ลาสิกขาไปแล้ว หากใครพบตัวขอให้แจ้งบอกว่าให้ลาสิกขาจากการเป็นพระด้วย
เมื่อไม่ให้พระพุทธศาสนาเพื่อไม่ให้พุทธศาสนานั้นมัวหมองหรือว่าเสื่อมเสีย
ช่วยบอกหน่อยว่าช่วยศึกออกไปลองฟังดูฮะ
วัดเราหรือไม่คะตรงนั้น อ่า
ไม่ใช่ ท่านมาช่วยงานประจำปี ที่เขาวง สิบห้าวันท่านก็จะมา
ก่อนงานก็จะมีการลงชื่อ ลงชื่อก็มาช่วยงานครับ
ปฏิบัติหน้าที่แต่ละจุดมาช่วยงานที่เขาวง
พอเสร็จงานท่านก็กลับ
น่ะ ก็เรียกได้ว่า
มนรักปลาท่องโก
วันนี้ขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วตื่นมาปุ๊บก็อย่างมนรักปาท่องโก๋มนรักปาท่องโก๋
เออมันเหมาะกับตอนเช้าพอดีนะปลาต้องโกแต่
เห็นภาพมาโอ้โหปลาท้องโกจริง

การสงฆ์ต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งหนึ่ง นะดู เมื่อมีชายรายหนึ่งเนี่ยเขาได้ส่งเรื่องราวไปถึง ก็อีซ้ออีกแหละ
หลังบ้านของเพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวสอง
โดยเรื่องเนี่ยมีว่าโยมหนุ่มได้เดินทางไปปลดทุกข์ที่ห้องน้ำสาธารณะแห่งหนึ่ง
เห็นบุคคลแต่งกายคล้ายพระสงฆ์แต่งกายคล้ายพระสงฆ์

แล้วก็ไปอยู่ห้องข้างๆเธอร้องอุ้ยแล้วเธอฉันยังไม่ทันจะเล่าเธอร้องอุ้ยแล้ว

พระคุกเข่านั่นไง นั่นพระคุกเข่า น่ะ

นี่นี่นี่เขาบอกว่า เขาบอกว่า อ่านแล้วก็อุบาทอะ
ทำไมพระทำไมอีซอฟบอกมีเสียงซวบซวบ

อันนี้คือมีมีรองเท้าสามข้าง ถูก
กำลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่
เธอดัดจริตแล้วเธอดัดจริตแล้วเธอเริ่มดัดจริตแล้ว

ไม่เขาเขาเรียกว่าฉันบวบฉันบวบ อย่างนี้เธอ โอ้โหนี่เห็นไหมล่ะ

เสียงดังซวบซวบซวบอย่างนี้
เข้าใจไหมดังเป็นระรอกระรอก

จึงได้นำมือถือมาแล้วก็ก้มลงถ่าย
ปรากฏเป็นภาพที่เราได้เห็นกันนะฮะว่า
หลวงพี่กำลังคุกเข่าฉันบวบอยู่
เขาว่าอย่างงั้นต่อมาในโลกออนไลน์เนี่ยก็บอก
เฮ้ย มันหนักไปเนอะมีการวิภาควิจารณ์ถึงการที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางเนี่ย
เกี่ยวกับคำศัพท์อมบวบ

เวลาไปกินอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นพอเอาชื่อ สอดคล้องกับอาหารอะไร

กินไม่ลงเขาอยากลนลงว่าให้ใช้ชื่อเป็นสัตว์อย่างอื่นได้ไหม
ชื่อดังอย่างวุ้นแปลภาษาเนี่ยเขาโพสต์ภาพความหมายของ
สูตรผัดไทยเนี่ยเป็นวลีที่สลับกันทำค่ะ
สลับกันทำผัดกันทำไปผัดกันทำมาผลัดกันลุกผัดกันรับ

เป็นคำที่เริ่มฮิตมาจากวงการสงฆ์ไม่น่าเชื่อ
แล้วจะมีเนี่ยจริง
ซึ่งวันนี้นะฮะนายอานนท์นำพา
ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ย
เขาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวว่าผัดไทยคืออะไร
ตอบโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นะฮะสุรพจน์ทวีศักดิ์เนี่ย
นักวิชาการด้านปรัชญาศาสนาเนี่ย

รหัสนัยยะทางพระเขาว่าอย่างนั้นเลย

ที่เกิดขึ้นในประเทศที่เป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาโลก

ศัพท์ทางพระมีใหม่ๆกันเยอะเหลือเกิน

นิดนึงนะผมขอยังไม่จบกับเรื่องนี้นะฮะ

ใส่ก่อนเพราะที่หลังนะนี่นะคือตอนเนี้ย

แล้วอยากจะบอกนิดนึงนะว่าเขาให้ผ่อนทองใช่ไหม
แต่ในนี้ลองดูในนี้นะจะบอกว่า
ประเทศประเทศภูมิภาคหลักของคนที่จัดการเพจมีดังนี้คืออยู่ที่เมียนมา อ๋อ ตะเข็บชายแดนไง เธอ เธอด่าเธอจะเธอ จะอ่านเขาไปเขาก็ไม่สนใจเธอ อ๋อ ไม่ได้ อยู่ที่บ้าน เรา เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะฮะ ต้องระวังนะ ต้องระวัง นะเพจ นี้นะ รู้ไม่สนใจแต่ว่าไม่สนใจไม่เป็นไรแต่ อืม
ต้องระวังเลยเออต้องระวังคือนี่ต้องบอกเลยว่า
ตอนนี้มีคนที่พี่รู้จักเนี่ยโดนแล้ว

หมดเลย ก็เห็นบอกว่าเวลาแบบเขาตอบโต้เดี๋ยวโดนจับ
คะแจ้งไปก็ไร้ผลเพราะผมอยู่ต่างประเทศครับ
อุ้ยแต่วันนี้พี่ทำเรื่องโหนกระแส
ใช่ทุเรียนใช่ไหมคะ ใช่
มิ้นอ่านเมื่อคืนแล้วเหมือนกันคือหูย
สุดสุดมดดำพี่บอกเรื่องเนี้ย

เอาเอาเบรกหน้าไหม เบรกหน้าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา เบรกหน้า
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
คุณหนุ่มฮะเชิญเล่าเห็นบอกคุณวันนี้คนอยากฟังคุณเล่าเรื่องนี้มาก
คือเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นในสังคมเหมือนกันเป็นเรื่องราวของเจ้าของร้านขายทุเรียนคนหนึ่ง
ชื่อว่าเฮียคนหนึ่งก็แล้วกันนะทีนี้เฮียคนนี้เนี่ยก็คือมีลูกจ้าง
เขาก็จะมีลูกจ้างเป็นแอดมงแอดมินต่างนานาเพราะว่าเขาเปิดเพจขึ้นมาแล้วก็ขายทุเรียนทางออนไลน์ด้วยเหมือนกัน
คือร้านนี้รู้สึกจะอยู่ที่ระยอง นะประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องเอก็แล้วกัน อืม
คือน้องเอเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้เคยเป็นลูกจ้างของร้านแห่งนี้มาตั้งแต่ปีนู่นละหกสี่แล้วแล้วก็ลาออกไปนะฮะ
แล้วก็ไปแต่งงานอยู่กินกับสามีก็คือชื่อคุณบีหลังจากนั้นเนี่ยน้องเอเนี่ยกลับมาทำงานใหม่เมื่อประมาณสักต้นปีที่ผ่านมา
ประมาณสักประมาณวันที่สองวันที่สามนะฮะทางฝั่งของเฮียเนี่ยซึ่งเฮียมีเมียอยู่แล้วนะวันนั้นเนี่ยตัวเมียของเฮียเนี่ยไม่อยู่
เฮียเนี่ยก็เลยบอกว่าเนี่ยเอมีเงินไหมถ้าไม่มีเนี่ยบอกเฮียนะเดี๋ยวไป เอาเงินกับเฮียในห้องนอนได้ เออตัวผู้หญิงเขาเขาก็งงเขาก็บอกเขารู้สึกว่าแปลกๆเขาก็เลยไม่ได้เข้าไป อืมเออ
หลังจากนั้นตัวเฮียเนี่ยก็เอาเงินมาให้เขาเนี่ยตรงหน้าห้องอ่าเขาก็เลยรับมาเพราะตอนแรกคิดว่าเป็นเงินเหมือนกับปีใหม่ ปรากฏไม่ใช่หรอกไอ้เงินนั้นก็คือเงินเดือนนั่นแหละแต่หัก เข้าใจไหมอืม แต่
หลังจากนั้นมันมีหลังจากนั้นเหตุการณ์ผ่านไปปุ๊บเนี่ยไม่นานปรากฏว่าเฮียเนี่ยก็คือไปเคาะเรียกหาที่ห้องแล้วก็ผลักเขาก็ไปในห้องแล้วก็ข่มขืนเขา
ข่มขืนเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็บอกว่ามึงอย่าไปแจ้งนะมึงอย่าไปบอกใครนะมึงบอกนะกูเอาเรื่องหมดเพราะกูรู้จักหมดตำรวจตำรวจแถวนี้กูรู้จักหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยกูไงกูต้องชนะอยู่แล้ว ต่างๆนานาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยเมียกลับมาจากต่างจังหวัด แล้วก็เมียเนี่ยจับได้ว่าเฮียคนเนี้ยเฮียทุเรียนคนเนี้ยดันไปมี

ปรากฏว่าไอ้ตัวเมียเนี่ยไม่ยอมปล่อยตัวคุณบีกลับมาด้วยตัวผัวก็ยอมปล่อยสุดท้ายก็ต้องไปตามป้ามาก็เลยมาแล้วก็เหมือนกับรับประกันกันว่าเดี๋ยวจะมีการใช้หนี้กันให้นะเขาก็เลยปล่อยตัวมา เขาปล่อยตัวมาเสร็จปุ๊บน้องเนี่ยก็เลยไปแจ้งไม่ได้ปล่อยด้วยหนีออกมาเพราะตอนนั้นเขาไม่อยู่ไอ้ตัวน้อง

จับแล้ว ไอ้ผัวเมียนั้นก็หนี เนี่ยอะก็เรื่องประมาณแบบเนี้ย คือมันมันโหดร้ายอะ อ๋อ หนีไปแล้ว จริงค่ะคือทำกับคนที่เป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนกันเนาะ ทำเหมือนเขาไม่ใช่คนเนี่ยดูดิ คือเอาไม้คือจับน้องแก้ผ้านะแล้วเอาไม้แล้วก็เอาเหล็กเนี่ยนะตีที่อวัยวะเพศเขาแล้วก็ตีที่ก้นเขาจนกระทั่งแบบก้นเขาแตกอะ บางทีต้องโทษผัวตัวเองมั้งหรือเปล่าแบบ มันไม่โทษไงผัวไอ้ผัวเนี่ยไปโยนให้ผู้หญิงบอกว่าผู้หญิงมาอ่อย
เจ้าดังใช่ไหมคะ เจ้าดังดิทุเรียนสร้างภาพไงเคยสร้างภาพมาก่อนหน้านี้ไง ยังไงฮะ
โอ้ยเขาประกาศเขาแจกนู่นแจกนี่อะไรอย่างเงี้ยสร้างภาพแต่ข้างหลัง
เป็นแบบเนี้ย โอ้ยข่มขืนด้วย สุดๆจริงๆบอกเลยเรื่องเนี้ย ตีคนแทบตาย
โอเคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ลาแล้วเหรอลาแล้วเหรอ ก่อนจากวันนี้ขอแสดงความยินดีกับคุณอุ๋ยความด้วยนะ
คุณอุ๋ยภาคภูมินะฮะเขาได้รางวัลเป็นผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยมนะครับ
ผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมนะฮะจากพันทิพย์ นะฮะ ดีใจด้วยนะฮะ
สวัสดีด้วย พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แล้วไปก่อนนะฮะ
สดีครับ ค่ะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม